กรณีนี้จะเป็นข่าวใหญ่ต่อไป
เพราะว่าผู้ปกครองของเด็กหญิงปห้าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความ
บอกว่าลูกซึ่งเรียนปห้าขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำ
แต่ปรากฏว่าครูผู้ชายเดินตามเข้าไปที่ห้องน้ำ
ปีนห้องน้ำข้ามไปหาเด็กหญิงเข้าไปขืนใจเด็ก
กลายเป็นประเด็นแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบนักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอคำม่วงจังหวัดกรสินออกมาร้องเรียน
บอกว่าลูกสาวถูกครูประจำชั้นเป็นชายวัยห้าสิบเจ็ดปี
ล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำของโรงเรียนนะครับ
โดยแม่ของเด็กหญิงเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ลูกสาวเนี่ย
เลิกเรียนกลับมาบ้านตัวแม่เองก็พบว่าลูกสาวเอ๊ะมี
อาการผิดปกติครับจากที่ลูกสาวเคยเป็นเด็กร่าเริงยิ้มแย้ม
แจ่มใสเมื่อกลับมาบ้านแต่พอกลับมาครั้งนั้นมีอาการ
ซึมเศร้านอนห่มผ้าร้องไห้แม่ก็เลยแปลกใจพยายาม
ถามลูกสาวว่าเป็นอะไรลูกลูกสาวเล่าความจริงให้ฟัง
บอกว่าถูกครูประจำชั้นล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
โดยเมื่อเวลาประมาณบ่ายสองของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นแหละฮะ
ขณะที่เธอกำลังนั่งเรียนหนังสือก็ปวดท้องได้ขออนุญาตครูประจำชั้น
จะไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำอยู่ด้านหลังอาคารเรียน
จากนั้นครับครูประจำชั้นคนดังกล่าวได้เดินตามมา
แล้วปีนกำแพงห้องน้ำครูที่อยู่ติดกัน
แล้วก็เข้ามาในห้องน้ำที่มีเด็กนักเรียนหญิงคนนี้อยู่บังคับ
ใช้มือปิดปากไม่ให้เด็กส่งเสียงร้องจากนั้นครับก็ล่วงละเมิดทางเพศ
ขออภัยคุณผู้ชมคือครูเนี่ยใช้ปากเนี่ย
ดูดหน้าอกเด็กใช้นิ้วมือล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศนะครับแล้วก็ขออภัย คือเด็กบอกว่าครูใช้ลิ้นใช้ลิ้นเลียด้วยนะฮะนี่แหละครับ
เด็กสามารถสลัดตัวออกหนีออกมาได้แล้วก็ครูคนนั้นนะ
ยังเข้ามาสอนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณ
สะเทือนใจไหมล่ะ หลังจากเกิดเหตุนะครับทางแม่ของเด็ก

พร้อมกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวข้อเท็จจริง
ซึ่งในวันนั้นครูประจำชั้นคนนั้นก็ยอมรับว่าได้กระทำกับเด็กจริง
แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอว่าจะให้เงินสองแสนบาทเพื่อไม่ให้เอาเรื่อง
ทางแม่ของเด็กสิบเอ็ดก็ไม่ยินยอมรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น

เพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมของครูที่ทำกับลูกศิษย์ได้ลงคอ
และไม่อยากให้ก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกนะครับ
ขณะที่ทางผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษากรสินเขตสาม
ก็คือนายกันรักพลตื้อก็ได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
พร้อมสั่งย้ายครูประจำชั้นคนดังกล่าวมาช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
โดยไม่มีกำหนดแล้วนะครับแต่เรื่องนี้ทางผู้ปกครองของเด็กก็ยังไม่ยินยอมนะ
นี่แค่ย้ายเองเหรอนะฮะแล้วคณะกรรมการจะตัดสินอะไรต่อนะครับ
เรื่องนี้ทำให้มีคนของขึ้นด้วยคุณ คนของ ขึ้นนั่นก็คือคุณบุ๋มปนัดดา คุณบุ๋ม
ใช่โพสต์แรงเหมือนกันนะคะมีการโพสต์ข้อความคือแม่ก็ทนไม่ไหวแล้วไง
เขาโพสต์ข้อความครูครูต้องจุดขนาดไหนถึงทำได้ขนาดนี้
คือคำของคุณบุ๋มก็คำตรงแหละฮะดูต้องเฮียขนาดไหนอะไรเนี่ยนะ
ค่ะแล้วก็บอกว่าปีนห้องน้ำมาเพื่อการนี้ยิ่งกว่าโรคจิต
แล้วคุณบุ๋มก็พูดนะเชื่อว่าโดนใจใครหลายคน
เพราะว่าคุณบุ๋มบอกว่าอยากถามไปถึงผอสำนักงานเขตการศึกษา
ว่าแค่ย้ายเหรอ ในเมื่อเจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำแล้ว อืม
ไล่ออกเลยไม่ได้เหรอคะแล้วที่ย้ายเนี่ยมันยังอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ครับ
ถูกต้องไหมคะเด็กจะอยู่ต่อไปยังไงต้องหวาดกลัวต่อไปแค่ไหน
แล้วครูแบบนี้ควรถูกประจานเด็กคนอื่นจะได้ระวังต่อไป
อันนี้เป็นข้อความที่คุณบุ๋มโพสต์
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะฮะในข้อความที่คุณบุ๋มโพสต์กันเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นคนบันเทิงหลายคนก็สุดทนเช่นเดียวกัน
รุมด่าครูเลยนะบอกโอ้โหครูเนี่ย เราก็พูดไม่ได้ตรงนี้นะ
แต่เป็นคำแรงเลยที่ด่าครูตรงเลยนะฮะ
ก็วิจารณ์ครูอย่างเดือดอย่างหนักเหมือนกัน
แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงนะฮะ
อย่างคุณอุ้มลักษณะคุณหลิวอาจารยาเนี่ย
ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าย้ายไม่พออยากให้ไล่ออกไปเลยนะฮะ
แล้วก็เรื่องของคดีข่มขืนด้วยนะครับ
ล่าสุดนายพันรักพลตื้อผู้มนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษากรสินเขตสามนะครับ
ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง

ได้สั่งการให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าติดตามเรื่องดังกล่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
พร้อมส่งเจ้าหน้าที่นักจิตวิทยาแล้วก็ชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่
ในการดูแลช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของการเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กและผู้ปกครองนะครับ
แล้วก็มี คำสั่ง ให้ครูประจำ ชั้นคนดังกล่าว เข้ามาช่วย ราชการที่เขตพื้นที่การศึกษา ต้อง ตั้งคณะกรรมการสอบสวน วินัยอย่างร้ายแรง
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยไม่มีกำหนดส่วนจะให้ออกหรือยังไงนั้น
ก็รอคณะกรรมการในการตัดสินนะครับ
ล่าสุดขณะนี้จากการลงพื้นที่ของคณะกรรมการ
ซึ่งได้รวบรวมพยานหลักฐานก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น
มีมูลความผิดซึ่งทางสพปกราศิลป์เขตสามเนี่ยนะฮะ
ก็ส่งเรื่องไปยังศึกษาธิการจังหวัดนะครับ
เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงขึ้นอีกหนึ่งคณะกรรมการ
อีกหนึ่งชุดพร้อมกับมีการเสนอเรื่องให้ครูประจำชั้นคนดังกล่าว
ออกจากราชการไว้ก่อนนะออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ทั้งนี้เป็นไปตามข้อสั่งการและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการ
ศึกษาขั้นพื้นฐานและกระทรวงศึกษาธิการที่ให้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ
บอกว่าฟันไม่เลี้ยงนะฮะหากพบใครกระทำผิดจริงนะครับ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะทางเด็กและก็ผู้ปกครองของเด็ก
ด้านแม่ของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีบอกว่า
ยังรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เรื่องนี้มาเกิดขึ้นกับลูกสาว
คือรับไม่ไหวรับไม่ได้จริงนะฮะสงสารลูกมากเลยตอนนี้
ยังคงหวาดภาวะและกลัวจนไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว
ทำยังไงล่ะเยียวยาจิตใจเด็กยังไงล่ะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันแบบนี้
ยังเคยเกิดขึ้นกับลูกชายของเธอด้วยนะ
โอ้โหตอนนั้นลูกชายเรียนอยู่ปฐมเองคุณ
คือเคยโดนครูคนนี้คนเดียวกันเลย จับอวัยวะเพศมา ค่ะ เอาเหรอฮะ อ้าว
แล้วทีนี้ตอนนี้นะแม่บอกว่าลูกชายจบออกมาอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยครอบครัวคุณแม่เองก็ไม่ได้ติดใจอะไรไง

เพราะว่าเห็นว่าเป็นลูกชายแต่ไม่คิดไง
พอเคยเกิดขึ้นกับลูกชายแล้วรอบนี้จะมาเกิดขึ้นกับลูกสาวอีกเนี่ย
ครูคนนี้ยังไงนะฮะจับทั้งของเด็กผู้ชายลวนลามทั้งเด็กผู้หญิง
ก็ต้องเอาโทษให้หนักเลยนะฮะ
ถ้าตรวจสอบว่ากระทำผิดจริงตอนนี้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะครับ
นี่คือ ล่าสุดที่เราติดตามข่าวมาให้คุณผู้ชมได้ทราบ

ใช่แล้วก็เรื่องนี้คนวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยค่ะ